มีเรื่องน่าเศร้าของหนุ่มวิศวกรรายหนึ่งกำลังจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวนะคะ
ชะตาขาดขณะที่กำลังขับรถกลับบ้านแต่รถเสียค่ะ
ก็จอดรถข้างทางแล้วก็เปิดประตูรถลงมาเพื่อจะซ่อมรถแต่จังหวะนั้นปรากฏว่าถูกรถหกล้อพุ่งเข้าชนจนร่างเนี่ย
กระเด็นไปไกลถึงกว่าสิบเมตรแล้วก็เสียชีวิตค่ะทางคนขับรถหกล้อให้การบอกว่า
เขาหลับในนะคะไม่รู้ว่าชนคนตายก็เลยขับหลบหนีไป
แต่ก็พร้อมค่ะที่จะเข้ามอบตัวในวันพรุ่งนี้นะคะ ติดตามรายละเอียดของเหตุการณ์นี้จากรายงานเลยค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงัดของคืนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม
เสียงดังตู้มบริเวณริมถนนสายสีคิ้วเดชอุดม
ฝั่งขาเข้าโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
ปลุกชาวบ้านให้ตื่นเพราะคิดว่ามีเหตุรถยางระเบิดขึ้นอีกแล้ว
เจ้าของร้านคาราโอเกะน้ำเมาวิ่งไปดูที่เกิดเหตุถึงกับพังงะ
เมื่อพบศพชายทราบชื่อคือนายภูมินนาเวียงอายุสามสิบเก้าปี
เป็นผู้จัดการช่างวิศวกรรมของบริษัทแห่งหนึ่ง
ในอำเภอโชคชัยเสียชีวิตกลางถนนในสภาพศีรษะเละ
กู้ภัยเข้าตรวจสอบสภาพศพพบประแจและโทรศัพท์มือถือ
เปิดไฟแฟลตทิ้งไว้ตกอยู่ในรถ
จึงคาดว่าผู้ตายได้ขับรถกระบะออกมาจากบริษัท
เพื่อจะกลับบ้านแต่ระหว่างทางรถเกิดเสีย
สตาร์ทไม่ติด นายภูมินจึงตัดสินใจจอดรถข้างทาง
หน้าร้านคาราโอเกะแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดแฟลต
เพื่อส่องควานหาอุปกรณ์ซ่อมรถ
แต่กลับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีรถวิ่งเสียหลัก
ฉลับเข้ามาชนร่างผู้ตายลอยกระเด็นไปไกลกว่าสิบเมตร

ได้ยินเสียงคือตึ้มก็แบบ
ก็เลยแบบบอกน้องน้องอีกคนนึงอะค่ะว่า

ก็เลยบอกอย่างนี้ก็เลยออกมาดูตรงกระจก
ก็เห็นรถพี่เขาตกข้างทางมาฝั่งนี้

คือตอนนั้นถนนมันโล่งอะค่ะ
คือแบบเห็นรถแกจอดอยู่คันเดียวแล้วแบบ

วิ่งไปก็คือแบบ

แต่ว่าคือไม่รู้ว่ารถอะไรชน

หลังเกิดเหตุรถคู่กรณีได้ขับหลบหนีไปในความมืด
โดยในพื้นที่ไม่มีกล้องวงจรปิด
ทำให้ไม่รู้ว่าหลบหนีไปเส้นทางใด

ญาติได้นำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดบึงกาลแล้ว

นายภูมินเป็นลูกชายคนที่สิบเอ็ดของบ้าน
กลับมาบ้านล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้ว

ที่ผ่านมานายภูมินโทรมาถามไทย

อีกทั้งกำลังจะแต่งงานกับแฟนสาวชาวนครราชศรีมา

โดยเพิ่งมั่นหมายกันไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุร้ายจนเสียชีวิต

ช่วยติดตามคนก่อเหตุให้มารับผิดชอบ
แก้มเพิ่นก็ได้ เอาแต่เพิ่นมาเป็นพ่อเป็นแม่ว่าจะขอ คนที่ชนน้องให้มามอบตัวค่ะ ให้สำนึกผิดค่ะ

เนี่ยนี่ก็มีแต่ยางเหมือนแหละเนาะ จ้า
เจ้าของ รับบ่ได้ค่ะ ขอให้ยอมรับแล้วออกมาให้ กรรมมันอยู่กับใจเจ้าของค่ะแหละเจ้าของก็ก็ให้ยอมรับแล้วออกมารับผิดซะ

ตำรวจรู้ตัวคนขับรถคันก่อเหตุแล้ว

ทางมืดทำให้มองไม่เห็นว่ามีรถจอดอยู่ไหลทาง

จะเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจ

และรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน